ทุกผู้ชมครับแม่เหตุการณ์นี้ผมก็ท่านผู้ชมลองดูว่าเออ
ถ้าเป็นเราเราจะทำยังไง มีภรรยาเนี่ยเขาเห็นสามีเนี่ยถูกไฟดูด
ค่ะ สามีเป็นช่างไฟปีนบันไดขึ้นไปจะไปต่อไฟเข้าแคมป์คนงานอะไรประมาณ
อย่างเนี้ยอืมเธอบอกเธอมาถึงเธอก็ไม่รู้จะทำยังไงอะ
อยากจะช่วยสามีให้เร็วที่สุด ก็เลย ถีบบันได อ๋อถีบบันได
ออกจากเสาไฟ สามีจะได้หลุดจากไฟที่ช็อตอยู่ อ่าจะได้ไม่ถูกไฟช็อต
สามีร่วงตกลงมาข้างล่าง เสียชีวิต จะทำยังไงกันทีนี้ อืม
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งนะครับที่ตำบลลาดสวายอำเภอลำลูกกา
จังหวัดปฐุมธานีนะครับ ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายสุชาติการพักดี
อายุห้าสิบสองปี นี่ฮะ ที่ฝ่ามือด้านขวา มีรอยไหม้สีดำ
ลักษณะถูกไฟช็อตไฟดูด ส่วนที่ท้ายทอยเนี่ยมีเลือดออกเยอะเลย
เพราะว่าตกลงมาแล้วกระแทกกับพื้น มีบันไดเนี่ยพาดอยู่กับสายไฟ
เสาไฟอยู่อันหนึ่งนะฮะแล้วก็มีสายไฟคล้ายถูกตัด
พร้อมกับปลั๊กเนี่ยเสียบห้อยอยู่อย่างนี้ ยาวๆแบบนี้เลยนะฮะ ค่ะ
ภรรยาของผู้ตาย หลังจากนี้ฮะ โอ้โหนี่เป็นลมเลยนะครับ
หลังจากเกิดเหตุทั้งตกใจนะ เหม่อลอยไม่ได้สติกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพื่อนชาวบ้านก็ต้องมาช่วยกันนะฮะประคับประคองคอยประถมพยาบาลกัน
ภรรยาของนายสุชาติผู้ตายบอกว่าเธอเนี่ยทำงานเป็นแม่บ้านนะฮะ
จะคอยเก็บกวาดกวาดถนนอยู่พื้นที่แถวนี้ในหมู่บ้านจัดสรรเนี่ย
เมื่อวันนี้เวลาตอนใกล้เที่ยงเนี่ยใกล้พักทานข้าว เธอก็เดินมาหาสามี
เห็นสามีกำลังปีนบันไดขึ้นไปเพื่อต่อไฟเข้าแคมป์ที่พักคนงาน
เพราะสามีเป็นช่างไฟฟ้านะทำงานที่นี่กันมาประมาณยี่สิบปีแล้ว
คุณรัชพร เธอก็เดินผ่านสามีไปนี่ฮะเสาไฟตรงเนี้ย ค่ะ
ไดที่พาดขึ้นไปเนี่ย ระหว่างนั้น มีคนวิ่งมาบอกสามีเธอเนี่ย
ถูกไฟดูดถูกไฟดูด เธอก็วิ่งกลับมาที่เสาไฟต้นเดิม อืม
มาเห็นเห็นสามีเนี่ยกำลังเนี่ยถูกไฟดูดอยู่
เธอไม่รู้จะทำยังไงก็เลยถีบบันไดที่สามีเนี่ย
ปีนขึ้นไปต่อไฟ แล้วร่างสามีก็ตกลงมาจากบันได
มันสูงใช่ไหมคะ แล้วแบบกระแทกเข้าท้ายทอยเข้าหลังแบบหลังลงอะ
นี่ฮะสุดท้ายก็เรียกกู้พงกู้ภัยอะไรมาช่วยกัน
แต่ก็ไม่ทันนะฮะสามีเสียชีวิต

คือโหไม่รู้จะทำยังไงนึกว่าจะช่วยสามี

เสียชีวิตน่ะ อย่างที่เราเรียนกัน

แต่บางคนพูดไงว่าถ้าขวัญเจอคนไฟดูดให้กระโดดถีบ

แต่มันคือกรณีที่อยู่ข้างล่าง
ใช่ไหม อันนั้นสิ่งที่เราเรียนรู้กันมาแต่ว่าอันนี้เขาอยู่บนบันไดอยู่สูงอย่างนี้เนี่ย บนพื้นนะเนาะ
จะช่วยยังไงใช่ไหม
แต่ก็ต้องเข้าใจตรงตรงในส่วนของภรรยาเขาก็คงจะไม่รู้จะทำยังไงก็คือ
กะว่าจะทำให้สามีหลุดจากสายไฟให้เร็วที่สุด

นี่มันเสาไฟฟ้าแบบนี่มันไฟแรง

นี่นะฮะ ก็เลยถีบบันไดกะว่าให้สามีเนี่ยจะหลุดลงมา
แต่จังหวะมันสูงมันตกกระแทกลงมา

ผู้ชมครับลูกสาวนะฮะลูกสาวนี่ทำงานอยู่ชนบุรี
พอทราบข่าววันนี้รีบมาเลยนะครับที่เกิดเหตุอยู่ที่ลาดสวายปฐุมธานี

เธอบอกตกใจมากนะ ความจริงนัดกับพ่อไว้เลย
พรุ่งนี้เนี่ยวันอาทิตย์วันหยุดเดี๋ยวจะมาหาพ่อ จะไปกินหอยแครงกัน

พ่อมาเสียชีวิตซะก่อน เขาก็เป็นช่างทั่วไปอะค่ะ
ตกน้ำพ่อก็เลยน่าจะต่อไฟเข้าห้องหรือเปล่าหนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ว่าพรุ่งนี้หนูก็จะมาหาพ่อแกบอกแกอยากกินหอยแคงอะ

กินนะตัวใหญ่อะไรแบบเนี้ยใช่ค่ะแม่ก็เลยโทรไป
โทรไปเราก็ตีรถจากชนบุรีมาเลย
อ๋อ เรามีความฝันอะไรถึงพ่อบ้างไหมในวันสุดท้าย
ไม่ไม่ฝันไม่อะไรเลยเมื่อวานก็คุยกัน
ส่วนตำรวจนะฮะบอกว่าก็ต้องทำตามขั้นตอนนะ
ก่อนอื่นก็ต้องนำตัวภรรยาของผู้ตาย
แล้วก็ผู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดไปสอบปากคำตามขั้นตอนก่อน

ศพของผู้ตายก็ต้องส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดก่อน
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตตามขั้นตอน

หลังจากนั้นก็ต้องว่ากันอีกทีเรื่องของคดีความนะฮะ

สาเหตุการตายที่แท้จริงอะนะคะ ไฟดูดตกกระแทก

หรือว่าการช่วยเหลืออะไรต่างของภรรยาอะไรพวกนี้เนี่ย
มีพยานที่เห็นเหตุการณ์เขาว่าแบบไหนอะไรยังไงกันบ้าง